กลับมาดูที่บ้านเราที่กรุงเทพมหานครกันหน่อย
มีเรื่องวุ่นเกี่ยวกับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม

เขาก็พร้อมในการที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
อย่างสสิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ
แล้วเขาก็อ้างว่าเขาเป็นประธานกรรมธิการด้านกฎหมายยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนต้องมาตรวจสอบ

ว่าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของหมอเหรียญทองเนี่ย
มีการเรียกเก็บเงินชดเชยจากทางสปสชหรือ

ทีนี้นะฮะนายศิระลงพื้นที่แล้วก็โทรครับ

คุณผู้ชมไปฟังเสียงในการโทรคุยกันหน่อย
มีบางคำค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ
ก็คือว่าก็คือทำทำไม่ไม่ขอขออนุญาตใครแต่แต่

ราษฎร ผมทำหน้าที่ เออแล้ว แล้วแล้ว

โอ้โห ฟังเสียงคุณหมอที่เถียงเถียงเถียงเถียงมาด้วยเหมือนกัน โอ้โห ดูเดือดเหมือนกัน ค่ะ นี่ขนาดเซ็นเซอร์แล้วนะ แต่ว่ามึงมึงกูกู
แล้วก็ต้องดูดคำด่าออกบ้างนะครับเนี่ย
เป็นช่วงจังหวะที่นายศิระเจนจักคะโทรหาคุณหมอเหรียญทอง

คือจริงแล้วนะฮะนายศิราเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร

หรือว่ากรมทกฎหมายยุติธรรม
และก็สิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยนะครับ

และขอให้ตรวจสอบการสร้างโรงพยาบาลสนาม

ว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมายหรือไม่
เพราะมีการเปิดขอรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชน
จึงต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของความโปร่งใส
อีกทั้งชาวบ้านมีความห่วงเรื่องความปลอดภัย

อยากจะทราบว่าการสร้างโรงพยาบาลสนามตรงจุดนี้

แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขทราบหรือไม่
นายศิระอ้างบอกว่าเขาเป็นประธานกรรมธิการของรัฐสภา
เขามีสิทธิ์นะเมื่อมีข้อเรียกร้องจากประชาชนมา
เขาก็สามารถที่จะลงมาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ
แถวสำนักงานเขตหลักสี่ตรงนี้นะฮะ
และทีนี้ครับเขาก็ลงพื้นที่มา
ก็พบว่าโรงพยาบาลสนามของคุณหมอเหรียญทอง
เป็นเพียงเต็นต์สีขาวกางอยู่หลายหลัง
มีผ้าใบสีขาวปิดเอาไว้ติดตั้งระบบแอร์

คุณศิระเรียกจะเรียกได้ไหมว่าเป็นโรงพยาบาลสนาม
หรือเป็นเต็นต์พอคุณศิระบอกว่า
แต่การจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
มันอยู่ใจกลางชุมชนและมีชาวบ้านเขากังวลนะครับเรื่องความปลอดภัย
การวางระบบต่างการวางท่อระบายอากาศเป็นอย่างไร
บำบัดน้ำเสียเป็นอย่างไรจะปลอดภัยหรือไม่

ก็เท่ากับเป็นโรงพยาบาลสนามเถื่อนนะ
คุณหมอเหรียญทองเนี่ยคุณศิระบอกแบบนี้ ส่วนการขอรับบริจาค ค่ะ

คุณหมอเหรียญทองรับมาแล้วเอาไปใช้ในส่วนใดบ้าง

ก็อาจจะได้ค่าหัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน
จากสปสชคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ที่เมื่อกี้คุณศิระพูดว่าสสปชอะไรนั่นนะฮะ
แหละฮะคือคุณศิราก็อ้างถึงตรงนี้บอกว่า
คุณหมอเงินบริจาคได้มาเอาไปทำอะไรบ้าง
และอีกอย่างหนึ่งเงินค่าหัวไปเรียกเก็บจากสปสชมาหรือไม่

นี่ที่คุณศิระนะมุมน้ำเงิน
คุณดูสิเหมือนทำเป็นคู่ชก

คุณศิระมุมน้ำเงินครับมาเจอหมอเหรียญทองมุมแดงครับ
เหรียญทองโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะตอบโต้บอกมาแบบนี้

ข้อหนึ่งไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามจากเขตหลักสี่อย่างถูกต้องจริง
เพราะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องการประบาดของโรค
มีผู้ป่วยหนักจำนวนมากจึงต้องเร่งก่อสร้างหากขออนุญาตจะไม่ทันการ
ข้อสองครับโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่จะเปิดสัปดาห์หน้านี้
เบิกค่ารักษาพยาบาลจากสปสชจริง
ซึ่งยังไม่พอค่าใช้จ่ายจริงเลย
ไม่ได้ขอรับบริจาคแต่ผู้ศรัทธาได้ร่วมบริจาคกัน
จึงเปิดบัญชีโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อผู้ป่วยร้ายแรงเอาไว้
ข้อสามครับน้ำเสียของโรงพยาบาลสนาม
จะมีระบบปั๊มคอรีนฆ่าเชื้อ
เป็นไปตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขอย่างชัดเจน
ข้อสี่ครับก่อนหน้านี้ได้ขออนุญาตจัดตั้ง
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
และข้อห้า สสิระร่วมปิดทางเข้าออกโรงพยาบาลสนาม
ถือว่าเป็นการปิดกั้นทางรอดชีวิตของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการหนัก
และเมื่อวานผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราพยายามโทรไปสอบถาม

บอกว่าไทยรัฐทีวีจะขอสัมภาษณ์เรื่องคุณศิระเท่านั้นแหละไปถามศิระเองไปถามศิระเองไม่ต้องถามผม
นักข่าวเราเอ่ยปากแค่ทางโทรศัพท์แค่นั้น
คุณหมอของขึ้นเลย บอกไปถามเขา
แล้วก็เมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่ม
สักประมาณสี่ทุ่มคุณหมอเหรียญทองได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กอีกครั้ง
โดยระบุข้อความแบบนี้นะครับ
เรียนผู้ดำเนินรายการวิทยุโทรทัศน์ทุกสถานี
ว่าผมไม่มีเวลาที่จะสัมภาษณ์ได้นะครับ
ผมไม่โต้ตอบกับนายศิระผมไม่มีเวลานะครับ
ไม่อยากเสียเวลาเพราะผมต้องทุ่มเทเวลา

ผมดูแลชีวิตประชาชนดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่กำลังเร่งมือทำ
แต่ถูกป่วนจนส่งเครื่องมือแพทย์เข้าโรงพยาบาลสนามไม่ได้
มันเลยต้องเลื่อนการเปิดจากวันที่สิบพฤษภาคมออกไปก่อน
วงเล็บเองนะผมวงเล็บเองตีความจากคุณหมอ

ดังนั้นขอเชิญให้นายศิระสัมภาษณ์ตามรายการต่าง
ไม่ขอเสียเวลาการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเลือกนายศิระ
เพราะอยากสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าครั้งหน้าไม่สนับสนุนนายศิระอีกต่อไป

แล้วจะมาตอบคำถามกับนักข่าวและสื่อมวลชนครับ
อันนี้เป็นการโพสต์ของคุณหมอเหรียญทอง

ก็ถือว่าตอบคำถามสื่อทุกสถานีแล้วกัน

ยังไม่มี ยังไม่มี ค่ะ คงยุ่งกับภารกิจ
ใช่ภารกิจในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของคุณหมอ

แต่ทีนี้ถ้าเรื่องตรวจสอบมันก็ถูกต้องนะครับ
ว่าให้มันถูกต้องตามระบบของสาธารณสุขเขาด้วยนะครับ